มาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคิรีขันธ์นะคะ
เอาอีกแล้วค่ะขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะ
ผ่านเฟซบุ๊กคุณคะทำกันโจ่งครึ่มมากเลย

เขาไปล่อซื้อขยายผลที่สุดแล้ว
จับกลุ่มได้รวบหัวรวบหางแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะภายในบ้านพักซอยหมู่บ้านเขาน้อย
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริคัน
เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจพญาเสือ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่หลากหลายหน่วยงาน
ไปที่บ้านหลังนี้หลังจากที่วางแผนล่อซื้อลิงลม
หรือนางอายซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ล่อซื้อจากนางวิริยายนพามา
เจ้าของบ้านหลังนี้ในราคา สามพันหกร้อย บาทสักพักหนึ่งค่ะ
นางวิริยานำนางอายหรือลิงลมมาส่งให้เจ้าหน้าที่
ตามจุดนัดหมายเจ้าหน้าที่เขาก็เลยแสดงตัวจับกลุ่มนะคะ
พอจับกลุ่มได้เสร็จปุ๊บก็เลยพาวิริยา
ไปตรวจค้นที่บ้านพักขยายผลต่อ
ไปตรวจค้นนะครับคุณผู้ชมพบนกเขาจุด
ซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเช่นเดียวกัน
ไปพบอีกเก้าตัวอุปกรณ์การทำความผิดจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนางวิริยามาทำบันทึกการจับกลุ่ม
แล้วส่งตัวให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายยังไม่จบค่ะ
ลูกของผู้หญิงคนนี้ลูกของนางวิริยาก็ต้องโดนด้วย
เพราะ ลูกชายเป็นคนโพสต์เฟซบุ๊ก
ลูกชายชื่อว่านายธนสิทธิยนต์พามาอายุยี่สิบเก้าปี
ใช้ชื่อเฟซบุ๊คชื่อว่าเบียร์คนเดินดิน
ไปโพสต์เนี่ยคุณผู้ชมนี่แหละเฟซบุ๊กนี้นะ
ลักลอบค้าสัตว์ป่าคุ้มครองมีอะไรบ้างล่ะ
เนี่ยไปโพสต์ขายผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
คนที่ทำหน้าที่ส่งเนี่ยก็คือแม่ของคนโพสต์
ตำรวจบอกว่าไอ้ลักษณะการกระทำเนี่ย
มันเป็นความผิดมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะคะ
อย่าคิดหารายได้ด้วยวิธีการง่ายแบบนี้
ทั้งหมดมันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองมันผิดกฎหมายนะ